คือหลายคนอาจจะผ่านภาพนี้มาแล้วนะคะ
เป็นแม่คนหนึ่งในวัย สี่สิบสี่ ปี
เป็นความรักของแม่ค่ะที่ถูกพิษโควิด
สุดท้ายตกงานค่ะก็เลยถูกให้ออกจากห้องเช่า
แล้วแม่คนนี้ก็มาเร่ร่อนมาเดินอยู่ตามถนนแบบนี้ค่ะ
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยหายไปอีก
แม่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมานั่งรอตรงจุดนี้ค่ะทุกวัน
ทุกวันเฝ้ามองเผื่อจะเจอลูกชายผ่านมาบริเวณนี้
คุณผู้ชมเรื่องราวนี้ผ่านมาเพียงข้ามวันค่ะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับคุณแม่ท่านนี้แล้วนะคะ
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไปเจอกับนางวันเพ็ญศรีเมืองวัย สี่สิบสี่ ปีที่บ้านเช่า
ในซอยสัตหีบสุขุมวิทเจ็ดสิบสามที่สัตหีบชลบุรี
ซึ่งนางสาวสายใจศรีเมืองเนี่ยนะคะ

เขาชวนมาพักด้วยกันนะเห็นข่าวไง
ก็เลยชวนให้มาอยู่ด้วยกันก่อน
เพราะว่าไปเห็นหลานสาวไปเร่ร่อนนอนอยู่ข้างถนน
บ้านเช่าแห่งเนี้ยอยู่ห่างจากจุดที่นางวันเพ็ญเนี่ย

แต่ว่านางวันเพ็ญอ่านหนังสือไม่ออกค่ะ
โทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ก็เลยติดต่อญาติไม่ได้ค่ะ
ทีนี้พอมาเจอกันนะคะผู้เป็นอาเนี่ยมาเจอกับหลานก็
โอ้โหมีสีหน้าสีตาที่ดีขึ้น
ใช่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคุณวันเพ็ญเนี่ยนะ
ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะที่สดใสขึ้น
เพราะว่าได้เจอกับน้องน้ำลูกชายวัยสิบเจ็ดปีแล้วครับ
เจอลูกชายแล้วนะคะเนี่ยค่ะลูกชาย
ไปเจอกันตอนสองทุ่มเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
แล้วเธอดีใจมากนะคะหลังไม่ได้เจอหน้าลูกชายกว่าสองสัปดาห์สองอาทิตย์อะ
ตอนที่เธอตกงานจากร้านอาหารแห่งหนึ่งด้วยพิษโควิด สิบเก้า เนี่ย
ตอนนั้นไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเธอเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเนี่ยคุณเขมิกาฟัง
บอกว่าพอไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าก็ต้องออกจากห้องเช่า
แล้วก็มาเดินแถวห้างสรรพสินค้าบ้างนะคะมาเดินที่ห้างบ้าง
มานอนข้างทางบ้านส่วนลูกชายเนี่ยไปทำงานที่อื่น
พอหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุที่อยู่ห้องไม่ได้เนี่ย
ก็ติดต่อลูกไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง ค่ะ
ก็เลยมานั่งรอริมถนนนะคะใกล้ใกล้บ้านนั่นแหละ โอ้โห
เผื่อลูกชายขี่รถผ่านมาหวังว่าลูกจะได้เห็น
นี่คือรอแบบเอาจริงรอแบบว่าไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไง
แต่แม่ก็มารอแบบนี้ทุกวันทุกวันจนสื่อขับผ่านมาเห็นว่า

ผ่านตรงนี้เป็นประจำเอาเจอเอ๊ะวันนี้ก็ยังนั่ง

ก็เลยจอดรถถามเลยนะครับ
แล้วก็ที่เธอมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าเธอไม่มีที่ไปแล้วหนึ่งนะ
สองมารอลูกชายอย่างมีความหวัง
และความมีน้ำใจของคนที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยนะคะ
ก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็จะมีคนใจบุญเนี่ยเอามาให้

ลุงแพ้เนี่ยเป็นคนขับรถตุ๊กเธอบอกว่าเอาข้าวมาให้กินบ้าง
จ้างเธอเช็ดรถบ้างให้เงินสิบบ้างยี่สิบบ้าง

ฟังเสียงเธอเล่าค่ะ ไม่มีค่าเช่าบ้านให้เขาไงแล้วเราก็ตกงานด้วย จ้ะ อยู่เขาก็อยู่เขาก็ ทำงาน แต่ลูกคือยังอยู่บ้านหลัง
ต่างคนต่างไม่เห็นโทรศัพท์ของของป้ามันพังแล้วไงติดต่อกันไม่ได้ ก็เลยเป็นนอนอยู่ตรงที่นอนอยู่ตรงโลตัส เช็ดรถตุ๊กให้เขา
แต่เราก็นั่งรออยู่ตรงเนี้ยจ้ะ ก็ไม่รู้จะไปตรงไหนเพราะว่า

เพราะว่ารถตุ๊กไงแล้วก็
ก็เลยมานั่งรออีกที่หนึ่ง

อะไรมันจะแบบมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทุกอย่างเลยจริง
ชีวิตยิ่งกว่าละครอีกนะ

ตอนที่เห็นภาพนั่งรอลูกอยู่บริเวณนั้นน่ะ
ทีนี้เจอลูกแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าเจอลูกได้ยังไง ครับ
ลูกชายเนี่ยคือชื่อว่าน้องน้ำนายวายุเขียวไพรีนะคะ
เป็นลูกชายของนางวันเพ็ญนะคะน้องเนี่ยน้องคนนี้
น้องเล่าบอกว่าไปทำงานรับจ้างทำการเกษตรอีกอำเภอนึง
ก็กลับบ้านมาบ้างแหละแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกับแม่โดยตลอดนะคะ
ขาดการติดต่อกับแม่นานสุดในสี่วัน
คือติดต่อตลอดแต่ ว่ามาเว้นมาสี่ วันที่ นาน ที่สุดติดต่อ ตลอด อะ สี่ วัน
ใช่เพราะว่าอะไรติดต่อแม่ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเขาก็กลับมาบ้านไง
แต่พอกลับมาแม่ออกไปแล้วเขาไม่เจอแม่
สวนทางกัน ติดต่อไม่ได้ด้วยเพราะว่าโทรศัพท์แม่เสียใช่ไหม สวนทาง
ใช่แล้วลูกชายก็พยายามตามหาแม่เหมือนกัน
ไปตามหาที่บ้านญาติก็ไม่เจอแม่
เขาก็ไปเทียวไปเทียวมาหาเนี่ยด้วยความเป็นห่วงแม่เหมือนกัน
สุดท้ายมาเห็นแม่เป็นข่าว

ค่ะ นานสุดเลยที่ขาดการติดต่อ ก็สามสามสี่

อืม รอบนี้ใช่ไหมหายไปเลย ใช่ครับ

แล้วตามหาคุณแม่ยังไงตอนนั้น
ให้เพื่อนช่วยหาแล้วก็ มาหาญาติแล้วก็มาเห็นในโพสต์
ให้ตังค์มาวันอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งตอนตังค์ออก
แล้วแกทำกับข้าวทำอะไรปกติก็ไม่มีอะไร

ก็ออกจากบ้านเลย เราก็ตกใจไหมครับ

อ๋อเขาไม่ได้ล็อกแบบ

ไม่หรอกเพราะผมจ่ายให้แล้ว

คือที่บอกว่าน้องมาเห็นข่าวคุณแม่
เพราะอะไรตอนที่เรานำเสนอข่าวคุณแม่

ลูกเนื้อตัวไปโดนอะไรมาลูก
แขนเขินใบนั่งใบหน้า

เพราะลูกชายก็ไปรับจ้างทำงานมา

ก็ด้วยความรักความเป็นห่วงของแม่กับลูกนะ

ทีนี้หลังจากนี้จะทำยังไงต่อ

มีการมอบเงินแบบนี้ค่ะให้จำนวนนึงไป

แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยด้านหน้า
แล้วก็จ่ายค่าเช่าให้ด้วยเดือนละ หนึ่งพันหก

และที่สำคัญบ้านนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเช่าของญาติด้วยครับ
ผู้ใจบุญคนนี้น่ารักมากมอบพัดลมให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญตอนนี้คุณแม่ได้งานทำแล้วนะคะ
เพราะว่าร้านยำนางยักษ์ รับคุณแม่เนี่ยไปทำงานเป็นคนล้าง

ซึ่งหลังจากจัดการเรื่องราวต่างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว รักลูก มากไหม
ก็ให้เข้าไปทำงานได้ทันทีเลยนะคะ
คุณคุณ คนใจดีทั้งหลายนะฮะแล้วก็ได้ไหม

ใครไปสัตหีบก็ไปอุดหนุนหน่อย ไปอุดหนุนได้

นี่ ภาพความประทับใจ นะคะ ค่ะ โอ้ย

สิบเจ็ดก็เขินหน่อยเวลาที่แม่หอม
แต่แม่ก็มองว่าลูกก็ยังเป็นลูกเป็นเด็กน้อยในสายตาคุณแม่
มอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ครับ